คุณผู้ชมฮะจากกรณีน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรี
จำได้ไหมฮะค่ำคืนของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
คือช่วงประมาณตีสามน้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่น้ำท่วมอุโมงเขาใหญ่ทับลาน ค่ะ
น้ำป่ามันไหลมาแรงมันพัดบ้านหลังหนึ่งหายไปทั้งหลังเลยคุณ
เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ของคุณลุงกับคุณป้าที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็พบว่าทั้งคุณลุงและคุณป้าหายไปกับสายน้ำเหมือนกัน
มีการพยายามในการที่จะค้นหาร่างของคุณลุงคุณป้า
ตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนกระทั่งถึงวันนี้

นะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปราจีนบุรีคือมีคนหายไปสามคน
คนแรกเจอแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ทางหลวงกบินบุรี
แล้วก็เสียชีวิตนะฮะเพราะว่าจมน้ำจมท่า
ส่วนอีกสองคนก็คือคุณลุงกับคุณป้า
คือคุณลุงสำเนียงอธมพรมราชอายุหกสิบห้าปี
แล้วก็คุณป้าโออธมพรมราชอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ที่บ้านวังมืดหมู่แปดตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
บ้านของคุณลุงคุณป้าเป็นบ้านที่ปลูก
คือตัวผู้ใหญ่บ้านบอกว่าปลูกขวางทางน้ำคุณ

พอเกิดเหตุกลางดึกช่วงตีสามของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
บ้านของคุณลุงคุณป้าถูกพัดหายไปทั้งหลังเลย
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านรวมถึงอาสาสมัครกู้ภัยทุกคนทำงานเต็มที่
พร้อมทั้งสุนัขทหารสองตัวก็มาช่วยกัน

เพราะเชื่อว่าคุณลุงคุณป้าถูกน้ำซัดไปพร้อมกับบ้าน

ทีนี้เริ่มต้นค้นหาตั้งแต่จุดเกิดเหตุ

ไปตามคลองยางระยะทางสิบกิโลเมตรก็ยังไม่พบ
แต่ท้ายที่สุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายแล้ว
ในพื้นที่หมู่สามตำบลบุพราม
คือคุณถูกน้ำพัดมาตั้งแต่หมู่แปด
แล้วก็ไปพบศพที่หมู่สามเนี่ยนะฮะ
คือร่างของคุณลุงคุณป้าไปติดอยู่ที่กอไผ่
สภาพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็น
ห่างจากบ้านพักประมาณห้ากิโลเมตรเนี่ยถูกน้ำซัดมาห้ากิโลเมตรนะคุณนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยจริง
พบศพของคุณลุงก่อนแล้วก็ไปพบศพของคุณป้าห่างกันประมาณสามร้อยเมตร

แล้วก็ตำรวจสพวังขอนแดงก็เข้าตรวจสอบ
ส่วนลูกสาวพอทราบข่าวว่าร้องไห้
ลูกสาวพอทราบข่าวว่าพบศพของคุณลุงคุณป้า

ก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจตอนมาเห็นศพ
ก็บอกว่าจะนำศพของผู้เป็นพ่อและแม่
บำเพ็ญกุศลที่วัดวังมืดต่อไปนะฮะ
ส่วนผู้สูญหายอีกรายหนึ่งที่พบเป็นศพแล้วนะครับ
คนนี้เองก็คือเจ้าหน้าที่ทางหลวงกบินบุรี

คือคุณนพดลถือว่าเสียชีวิตในหน้าที่นะคุณ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุน้ำท่วมในอุโมง
เชื่อมผืนป่าเขาใหญ่ทับลานเนี่ย
คุณนพดลเจ้าหน้าที่ทางหลวงกบินบุรี
ได้ขี่เจ็ดสกีเข้าไปลุยเข้าไปในอุโมงเลยนะ
เพื่อจะปิดระบบไฟฟ้าในอุโมง
เพราะว่ากลัวว่าไฟฟ้ามันจะลัดวงจร

ถูกกระแสน้ำพัดเจ็ดสกีล่ม
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไปพบศพอยู่ติดกับต้นไม้นะฮะ
ตามร่องน้ำธรรมชาติห่างจากอุโมงไปห้าร้อยเมตรนะครับ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีผู้ว่าวรพันธ์สุวรรณนุษย์
พวงมาลาหลวงพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ไปวางหน้าหีบศพนายนพดลแล้วนะฮะ
พร้อมกับจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ก็ยังความปราบปลื้มแก่ครอบครัว
แล้วก็ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
ส่วนเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็ดูแลชาวบ้าน
รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมนี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้เข้าไปในการดูแลทุกอย่างแล้ว

ตักดินตักโครนที่ไหลเข้ามาท่วมภายในบ้านของประชาชน
แล้วก็โดยรอบบ้านนะฮะปรับปรุงพื้นที่นะครับทำความสะอาด
ว่าจะใช้เวลาในการฟื้นฟูบ้านของชาวบ้าน
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ